ปรากฏวันนี้มีการกลับมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
จากกรณีที่ผู้โดยสารต้องยอมรับห้าสิบเจ็ดปี
โดยโดนทางเลื่อนในสนามบินดอนเมืองเนี่ยหนีบขา
จนใช้คำว่าได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถึงขั้น ข้างขา ข้าง ซ้ายอะขาดเลยดีกว่า เสีย ขาไปหนึ่งข้างครับ

ล่าสุดเนี่ยวันนี้ลูกชายของเขา
ก็ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า โอ้โห
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหก
หลังจากที่คุณแม่ประสบภัยที่สนามบินดอนเมือง
อาการทางกายภาพของคุณแม่ฟื้นฟูได้ดี
ถึงแม้ว่าจะมีอาการอักเสบบ้างเป็นระยะระยะ
แต่โดยรวมถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดี
แล้วก็อาจจะสามารถเริ่มเข้าสู่กระบวนการพัฒนา
แล้วก็ในที่สุดแล้วขั้นตอนต่อไปคือการใส่ขาเทียม

ก็คงจะใช้ระยะเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์นี้หรอก
ตามการประเมินของแพทย์
สภาพจิตใจเนื่องจากไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย

ที่ไม่ได้ปากเบี้ยวอยู่เนาะหนุ่มเนาะ
ถ้าสมมุติมันอ่านทุกคำแม่นหมดมันก็จะดีปากยังเบี้ยวอยู่เนาะ
ปากมันยังไม่ได้กลับมาเนาะนะฮะโชคดีที่ไม่ได้รับ บาดเจ็บ
เขาว่าอย่างนั้นก็เขาเพิ่งล้มในห้องน้ำมาด้วยนะครับ
เขาก็บอกว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
หากท่านใดที่มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมคุณแม่
จะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่คุณแม่มีคือกำลังใจที่ดี

พูดคุยเฮฮาสนุกสนาน
แต่หลังจากที่ลื่นล้มเนี่ยคุณแม่ก็ได้พบความจริงว่า

ไม่ได้แข็งแรงครบถ้วน

โอ้โหสงสารจริง รวมถึงทางการท่า
นำโดยท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่เนี่ย

พร้อมกับชี้แจงสาเหตุของต้นต่อของ

ซึ่งผมก็ขอแนะนำจากท่าน
ในเรื่องการเจรจาค่าเยียวยา

ก็ไม่เคยมีประสบการณ์จากการประเมินตัวเลข
ผมจึงขอทำการตกลงกับทุกฝ่าย

การเยียวยาชดเชยในส่วนของค่ารักษาพยาบาล
ที่เกิดจากความเสียหายรวมไปถึง
สืบเนื่องจากเหตุการณ์นี้อย่างเต็มที่และเหมาะสม
ประหนึ่งเป็นการรักษาเยียวยาคนในครอบครัวของท่าน
เหมือนแบบว่าเหมือนคนในครอบครัวเราเองอะ
การเยียวยาชดเชยเพื่อให้คุณแม่เนี่ย
สามารถกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงดังเดิม
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ได้มากที่สุด
ทั้งกิจกรรมปกติในบ้านแล้วก็นอกบ้านของคุณแม่
แล้วก็จะมีการเยียวยาแล้วก็ชดเชย
กระทบสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
ทั้งทรัพย์สินและจิตใจ แล้วก็มีการเยียวยาทางจิตใจ
กับคุณแม่และครอบครัวเพื่อให้สามารถใช้ชีวิต
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างดีที่สุด
จวบจนคุณแม่จะสิ้นอายุไข
ซึ่งทางผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทย
บอกว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง วันของการดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คณะกรรมการมีการจัดประชุมเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงต่าง
หลายคนก็จะอยากรู้นะคะว่าสาเหตุจริงแล้วมันเกิดเพราะอะไร
เขาก็มีการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคือการสอบประวัติทางเลื่อนที่เกิดเหตุ

รวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งเรื่องของข้อกฎหมายระเบียบแล้วก็มาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้อง อืม
การสำรวจไปสำรวจลงพื้นที่ตรงนั้นเลย
การตรวจสอบด้านวิศวกรรมเครื่องกลอุปกรณ์และระบบความปลอดภัย
ข้อที่ห้าการตรวจสอบข้อมูลจากการให้ถ้อยคำของผู้ที่เกี่ยวข้อง
การตรวจสอบการบำรุงรักษาตามสัญญาจ้างและสัญญาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
การทดสอบต่างเพื่อพิสูจน์สมมุติฐานค่ะถ้าเกิดมันมีนะ

และข้อเก้าการสรุปสาเหตุและการถอดบทเรียน
ซึ่งคณะกรรมการมีการพิจารณาพยานวัตถุจำนวนสิบรายการด้วยกัน
พิจารณาทั้งเรื่องของพยานเอกสารนะคะจำนวน ยี่สิบสาม รายการ
เบื้องต้นข้อสรุปสาเหตุจากพยานหลักฐาน
ปรากฏข้อเท็จจริงออกมาคือว่า
ทางเลื่อนเนี่ยค่ะที่เกิดเหตุมันมีปัญหาที่แผ่นพื้นหลุดออกจากโครงยึด
ทำให้มันเกิดช่องว่างก็ส่งผลให้ผู้โดยสารเนี่ยหล่นลงไปได้รับบาดเจ็บสาหัส
นี่คือสาเหตุที่แท้จริงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
โดยทางคณะกรรมการมีการเสนอแนวทางเพื่อจะให้เกิดความเชื่อมั่น
ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ทางเลื่อน
เพื่อที่จะให้ทราบถึงข้อบกพร่องของการบำรุงรักษาของท่ากาศยาน
ทีนี้ไปดูในส่วนของผู้บาดเจ็บกันบ้างว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ย
ทาง เอ โอ ที เองเขาดูแลผู้โดยสารที่รับบาดเจ็บยังไงบ้าง
คณะผู้บริหารเขามีการไปเยี่ยม
แล้วก็ติดตามเรื่องของกระบวนการรักษาจากทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ
พร้อมกับรับผิดชอบดูแลค่ารักษาพยาบาล
และจะดำเนินการเรื่องค่าชดเชยเยียวยาผู้บาดเจ็บอย่างดีที่สุด

คืออันนี้อันนี้เรียนอย่างนี้ถ้าเกิดว่า

ไม่ใช่ถ้าเกิดคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้เป็นนักวิ่ง
หรือจำเป็นที่ต้องใช้อะไรเกี่ยวกับขา

ที่เป็นอาชีพของเขานี่เรื่องหนัก

ทีนี้พอมันเกิดกรณีเหตุการณ์นี้ปุ๊บ

ความรับผิดชอบต่อบุคคลที่สาม

โดยสถานที่ที่เอาประกันภัยตามกรมธรรม์คือ

โดยมีความคุ้มครองค่าเสียหาย

ค่าใช้จ่ายในการรักษาอาการบาดเจ็บ

ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาล

ค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์
เพราะไม่สามารถประกอบการงานได้

คือจริงถ้าคิดข้อนี้ได้ก่อน

ตอนนี้คือมันกลายเหมือนแบบเกิดเหตุแล้วโอเค
หลังจากนี้วิธีการแก้ไขก็เลยเนี่ย

ค่ะ ตัวเนี้ยใช้มาแบบ เอาอย่างอื่นเราเราเปลี่ยนกันได้
ว่าจะได้เช็คเลยว่ามันมีการรักษาบำรุงรักษาเนี่ยถูกต้องทันท่วงทีหรือเปล่า
ว่าอุบัติเหตุอันนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่ใช้สนามบิน
ซึ่งเราโอเคละเราต้องยอมรับอันนี้เป็นที่สาธารณะของพวกเราเลยล่ะ
ซึ่งวันหนึ่งมันอาจจะเป็นเราก็ได้ถูกต้องไหมหรือมันอาจจะเป็นคนรอบตัวเราก็ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ออกมาเรียกร้องว่าเฮ้ยอย่างน้อยอะถ้าสมมุติมันมีงบอะไรอย่างเงี้ย
บำรุงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาอยู่แล้ว
แต่เราป้องกันได้ก่อนป่ะ

ถูกต้องไหมล่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ถูกค่ะ สด ให้เยอะ
สวัสดีครับ